ทุกผู้ชมครับความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะครับต้องบอกว่ามันทั้งสลดแล้วมันก็เฮี่ยมโหดจริงนะฮะ
เมื่อวานนี้มีแม่บ้านหญิงคนหนึ่งนะครับถูกแทงเสียชีวิตอยู่กลางหมู่บ้านหรูในซอยประชาอุทิศยี่สิบเอ็ดย่านห้วยขวางกรุงเทพ
ในลักษณะแบบ คือไส้ทะลักออกมาเลยอะ ชื่อพี่ยูนนะฮะชื่อจริงชื่อนางอติการปฐุมไข่นะครับ
เป็นแม่บ้านถูกแทงเข้าไปเนี่ยด้วยมีดเนี่ยห้าหกแผลนะฮะ รอปภของหมู่บ้านหรือว่าคนที่พบเห็นก็ช่วยเรียกเจ้าหน้าที่มานะฮะ
แต่ว่าสุดท้ายมาถึงก็ไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่าพี่ยูนเสียชีวิตแล้วนะฮะ
ทีนี้พอไล่ไปเนี่ยฮะว่าเอ๊ะใครเป็นคนทำเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยทราบตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่าหลบหนีไปก่อนนะฮะ
หลังจากก่อเหตุนะครับ มันมีภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าหมู่บ้าน
เมื่อวานนี้ช่วงเย็นเย็นนะครับนายบุญยฤทธิ์มากวงนาคชื่อเล่นชื่อตู่
อายุหกสิบปีมอเตอร์ไซค์นะฮะไม่ใช่แท็กซี่อันนี้เป็นหน้าหมู่บ้านนี่เห็นไหม
ขี่เข้ามาอาพยักหน้าให้รอปภทีนึงแล้วขี่เข้าไปเลย
เป็นถนนในหมู่บ้านนะครับทุกผู้ชมครับ กล้องวงจรปิดนะฮะสิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาที
ขี่ไปนู่นแล้วนายบุญยฤทธิ์หรือว่าตู่อายุหกสิบปีคนก่อเหตุ
เป็นแฟนเก่าของผู้ตายอะท่านผู้ชมครับ คือเหตุการณ์นี้เนี่ยเหมือนเดิมนะ
เลิกแล้วก็ไม่เลิกยังตามหึงหวงเขาอยู่ แล้วสุดท้ายก็บอกทำไปเพราะรักมาก
ค่ะมันใช่ไหมล่ะนี่พี่ตู่นะฮะที่เสียชีวิตนะครับเมื่อกี้ตอนที่ขี่เข้าไปนะ
ไม่ได้แลกบัตรแต่ทำเป็นแบบพยักหน้ากับรอปภทีนึง อ่านี่นี่นะฮะ สี่โมงกว่านะฮะเมื่อวานนี้
จากนั้นสิบแปดนาฬิกาสิบสามนาทีก่อนจะรู้ว่าพี่ยูนถูกแทงนะฮะ
นี่อันนี้ขี่ตอนขี่ออกมาหมวกกันน็อกหล่นอีก ดูรีบขึ้นมาเชียวเห็นไหมฮะลุกลี้ลุกลน
ตอนจะขี่ออกจาก หมู่บ้านเนี่ยทำหมวกกันน็อกหล่นแล้วก็นี่วางใส่ตะแกรงหน้ารถเลยนะฮะ
ตะกร้าหน้ารถจักรยานยนต์ แล้วก็ขี่ออกไปไม่สวมหมวกกันน็อก ดูเร่งรีบเลยนะฮะ
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะฮะห่างจากหมู่บ้านที่ก่อเหตุ
ที่เกิดเหตุมาเล็กน้อย ในตู่นะฮะ แต่ภาพมันจะค่ำหน่อยนะแสงจะจ้าหน่อย
เลยมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ ค่ะ ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป อ่าหมู่บ้านที่เกิดเหตุเนี่ย
อยู่แถวห้วยขวางกรุงเทพอ่าแล้วขี่หลบหนีไปก็มุ่งหน้าไปทางนู้นนะฮะ
อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ เมื่อวานเนี่ยเขารู้แล้วว่าใครก่อเหตุ
รอปภที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าผู้ตายเนี่ย
ทำงานเป็นแม่บ้านของบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านนะช่วงก่อนเกิดเหตุ
เห็นว่าในตู่เนี่ยที่เขาขี่มอไซค์เข้ามาในหมู่บ้านเนี่ย
มาหาผู้ตายเนี่ยเขาก็ยืนคุยกันปกติ ก็ไม่ได้สนใจอะไรในตอนนั้น
เพราะว่าในตู่เนี่ยเขามาหาแม่บ้านเนี่ยผู้ตายเนี่ย
ที่บ้านหลังเนี้ยบ่อย ยอมรับว่าปกติจะเข้าหมู่บ้าน
แลกบัตรเข้าออกตลอดแต่เมื่อวานเนี่ยมันคลาดสายตาไปจริง
ค่ะ รอปภบอก มารู้อีกทีก็คือตอนมีรายเดอร์เนี่ย
มาบอกบอกพี่เขามีเหตุแทงกันอยู่ข้างใน
ก็เลยรีบประสานกู้ชีพให้มาแล้วก็พาตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
แต่ตอนนั้นก็ไม่ทันแล้วเพราะว่าเสียชีวิตแล้ว
เนื่องจากถูกแทงไปแบบห้าหกแผลจนไส้ทะลัก
แล้วก็เพิ่งมาไล่ย้อนกันถึงรู้ว่าเอ้าคนก่อเหตุก็คือในตู่
ทุกผู้ชมครับตำรวจก็ทำงานเร็วนะฮะ
ไปได้ตัวมาตั้งแต่เมื่อเช้ามืดที่ผ่านมาตีสี่นะฮะ
แกะรอยจากกล้องวงจรปิดจนมาถึงนี่ฮะ
ในตูนนี่หนีมาที่บ้านพักของ
ญาตินะฮะในพื้นที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
อ่าได้ตัวมาก็ส่งสอนอห้วยขวางนะฮะ
พร้อมกับจักรยานยนต์ที่ขี่ไปก่อเหตุ
คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเราวันนี้
ไปตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับที่สอนองห้วยขวางนะฮะ
ตำรวจก็ไล่แกะรอยจนรู้ว่าในตู่เนี่ยไปพักอยู่ที่บ้านของญาติ
ตอนไปถึงบ้านญาติของเขาที่บางพลีสมุทรปราการ เจอหลานสาวหลานสาวบอก
เอาไม่อยู่นะไม่ได้อยู่แต่ตำรวจสังเกตเห็นว่ามีใครสักคนอยู่ในห้อง
ก็เลยไปเคาะเรียกนะแล้วพอเปิดออกมาเนี่ยตอนที่แบบลองเปิดเข้าไปดูเลยเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าพอเปิดประตูเข้าไปเนี่ยพบว่าในตู่กำลังใช้เชือกเนี่ยจะผูกคอตายฮะ
ก็เลยรีบไปดึงตัวลงมานะฮะเอาตัวลงมาก็ให้กู้ชีพมาตรวจวัดชีพจร
ทุกอย่างปกติเรียบร้อยดีนะครับก็เลยนำตัวเนี่ยไปสอบสวนดำเนินคดี
ต่อที่โรงพักสอนอห้วยขวาง แต่ระหว่างกำลังสอบสวนอยู่นะฮะ
ไอ้ตู่เครียดอีก ทีนี้เนี่ยถึงขั้นเอามือมาบีบคอตัวเองฮะจะบีบคอตาย
คือตอนตำรวจเปิดห้องเข้าไปเจอเนี่ยจะผูกคอตาย ช่วยมาได้เอามาโรงพัก ค่ะ
จะบีบคอตัวเองตายต่อหน้าตำรวจฮะ ทีนี้เลยต้องแบบโอ้โหคุ้มกันแบบ
ไม่ให้คลาดสายตาเลย อ่านี่ฮะ จนกระทั่งวันนี้นะฮะช่วงบ่ายๆนะครับ
ห้านาฬิกาสามสิบนาที พนักงานสอบสวนก็คุมตัวผู้ต้องหาออกมาอีกรอบนึงนะฮะ
เอาไว้เปรียบเทียบกับร่องรอยใน มีดหรือว่าในเลือดในร่างกายของผู้ตาย
คุณสุชาดาก็พยายามถามนะ ว่าเออนี่ไปทำแบบนี้ทำไม
คือผู้ต้องหาอ้างว่ารักมาก รักมากทำไปเพราะหึงหวง อยากขอโทษผู้ตาย

แบบนั้นไหมหรือว่าไง อยากบอกอะไรพี่ยูนไหม พูดได้เลยพี่ เสียใจ

ทำไปเพราะรักมาก ถ้ารักมากเขาไม่ทำแบบนี้นะ
ถูกต้องคือหลายครั้งหลายหนนะ
ใช่หลายคดีนะก็จะอ้างว่ารักมาก
แล้วก็จะมาบอกเสียใจอยากขอโทษผู้ตาย

คุณยังมีโอกาสหายใจในเรือนจำในคุกนะฮะยังมีโอกาสพ้นโทษนะฮะ
แต่นี่โอ้โหญาติพี่น้องเขาเนี่ย คนของเขาตายเลยนะฮะ

พี่สาวของในตู่ วันนี้มาเยี่ยมน้องชายที่โรงพัก
พี่สาวสองคนของผู้ต้องหา
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังโดยอ้างว่าอย่างนี้
แต่อีกมุมหนึ่งต้องให้ความเป็นธรรมกับพี่ยูนที่เสียชีวิตด้วยนะฮะ
ฝ่ายหญิงที่เสียชีวิตเพราะว่าพี่ยูนเขาไม่มีสิทธิ์
ไม่มีโอกาสออกมาชี้แจงอะไรแล้ว
คือพี่สาวเนี่ยอ้างว่าอย่างนี้ฮะ
บอกว่าน้องชายเนี่ยเลิกกับผู้ตายเมื่อยี่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมา

หลังจากจับได้ว่าฝ่ายหญิง ไปมีผู้ชายอีกคนนึง
ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยพอเลิกกันวันที่ยี่สิบ
วันที่ยี่สิบเอ็ดน้องชายก็ยังทำใจไม่ได้
ก็เลยไปตามง้อฝ่ายหญิง
แล้วไปเจอฝ่ายหญิงกับผู้ชายคนใหม่บนรถทัวร์อ่า
ซึ่งทั้งคู่เนี่ยคือฝ่ายชายทั้งสองคนเนี่ย
เขาทำงานรถทัวร์บริษัททัวร์เนี่ยบริษัทเดียวกัน

อยู่ที่หมู่บ้านที่เกิดเหตุแถวห้วยขวาง
วันนั้นเนี่ยน้องชายเนี่ยเห็นฝ่ายหญิงอยู่กับแฟนใหม่
ที่ทำงานขับรถทัวร์เหมือนกันก็เลยโมโห
ใช้มีดเนี่ยฟันฝ่ายชายคนนั้นไปทีนึง

แสดงว่าพกอาวุธตลอดนี่จะไปง้อเขานี่พกมีดไปแล้วนะ
ตรงวันวันนั้นเนี่ยฟันฝ่ายชายคนนั้นเนี่ยไปทีนึง
แต่พี่สาวของผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่าวันนั้น
น้องชายถูกอีกฝั่งนึงเนี่ยบีบคอจนสลบไปเลย
แล้วก็ถูกคุมตัวมาส่งตำรวจที่โรงพัก
วันนั้นพี่ก็ทราบข่าวก็มาทำเรื่องขอประกันตัวน้องชาย
แล้วน้องชายก็รับปากว่าจะไม่ก่อเหตุอย่างนี้อีก พี่สาวของผู้ต้องหาอ้างว่า แต่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยไม่จบ
เอาเรื่องเนี่ยไปแจ้งบริษัท ทำให้น้องชายของเธอเนี่ยถูกไล่ออกจากงาน
ทีนี้น้องชายก็เลยยิ่งเครียดหนัก เลิกกับแฟนแล้วถูกไล่ออกจากงาน
ก่อนจะไปก่อเหตุเมื่อวานเนี่ยพูดเป็นลางบอกขอเวลาสามวัน
เดี๋ยวจะจบเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะ
หรือเขาจะฆ่าตัวตาย พยายามช่วยปลอบใจ
ไม่คิดเลยว่าที่บอกเดี๋ยวจะจบด้วยตัวเองเนี่ย ก็คือจะไปทำร้ายฝ่ายหญิง
ค่ะ เขาคือเขาคงมีปัญหากันมาแล้วแหละว่าผู้หญิงคนนี้กลับไป กลับไปนอนกับแฟนเก่าที่บนรถทัวร์ซึ่งจอดอยู่ใกล้กันทำทัวร์
แล้วทีนี้เขาก็ไปเรียกไปเรียกให้ลงมา ว่า เมียเขาเนี่ยอยู่บนรถ
แต่ผู้ชายคนนั้นเขาบอกไม่มีเขาไม่ได้มาแต่เขาอยู่บนรถนั่นแหละเขาแอบ
คำพูดเขาเนี่ยมันมีลางออกมาตลอดว่าคือเหมือนอยากทำอะไรสักอย่างที่มันให้มันจบ
แต่ณวันนั้นก็แยกจากกันไปพอรุ่งเช้าป้าก็โทรหาเขาคือหมายถึงเมื่อวานไหม นั่นแหละ
โทรหาตลอดเพราะรู้ว่าเดี๋ยวเขาต้องมีปัญหาแน่ อ่า
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับพี่ยูนฝ่ายหญิงเขาด้วยนะพี่ยูนเขาเสียชีวิตแล้วก็พูดไม่ได้แล้วนะฮะ
ชี้แจงอะไรไม่ได้อันนี้พี่ชายพี่สาวผู้ต้องหาเขาอ้างว่าอย่างนี้แล้วบอกทำงานรถทัวร์นะครับรถทัวร์เนี่ยมีรถทัวร์มากันเต็มเลย
ทุกผู้ชมครับทางพี่สาวของผู้ต้องหาก็ยังอ้างว่านะฮะ สงสารน้องชายมาก น้องเป็นคนขี้หึงจริงยอมรับ
แต่เขารักใครและรักจริงสาเหตุที่ก่อเหตุในครั้งนี้คาดว่าคงช้ำใจหนักกับเรื่องความรัก
อีกฝั่งหนึ่งเขาตายนะ ค่ะ ท่านผู้ชมครับ ทางพี่สาวบอกก็จะปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายนะฮะ
แย่เครียดตลอดเวลาพยายามทำร้ายร่างกายตัวเองตลอดเวลา เดี๋ยวก็ต้องคอยเฝ้า อ่า

ทางครอบครัวอยู่ที่ยะโสธรนะฮะ
วันนี้ยังไม่ได้มาติดต่อขอรับศพนะครับ

ก็มีพี่เขยของผู้ตายที่มาดำเนินการ
เรื่องของเอกสารต่างนะฮะ
เท่าที่ทราบก็คือทางญาติบอกว่าเดี๋ยวหลัง
รับศพได้ จะรับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่ บ้านกุฎปลาดุกตำบลโนนเปือย
อำเภอกุฎชุมจังหวัดยะโสธรครับ รักมากต้องไม่ทำแบบนี้นะ ค่ะ นะคะ